เมื่อทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีได้รับข้อมูลจากทีมที่เวียดนามนะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เพื่อสืบหาแหล่งที่คาดว่าจะยังมีการค้าเนื้อสุนัขในประเทศไทยทันทีนะครับ
แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกับในอดีตเพราะว่าตอนนี้มีกฎหมายที่เอาผิดกับการค้าเนื้อสุนัข
ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษเจาะขบวนการค้าเนื้อสุนัขจากไทยสู่เวียดนามครับ
ข้อมูลจากทีมข่าวเฉพาะกิจถูกส่งกลับมาจากประเทศเวียดนาม
ซึ่งพบว่ายังมีการส่งออกสุนัขจากประเทศไทยไปจำหน่ายให้กับกลุ่มที่บริโภคเนื้อสุนัข
ทีมข่าวจึงลงพื้นที่ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครทันที
การหาแหล่งขายหรือชำแหละเนื้อสุนัขในตำบลท่าแร่ไม่ได้ง่ายเหมือนในอดีต
ทีมข่าวจึงเริ่มสอบถามจากคนในพื้นที่ พบว่ายังมีแผงจำหน่ายเนื้อสุนัขอยู่ แต่เป็นที่ทราบกันเฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้น

เราต้องออกคู่ขนานนะ มันจะเป็นคู่ขนานอยู่ ออกคู่
นานแล้วผมก็ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณไม่ถึงกิโลครับ เราเลาะริม อ่าเลี้ยวซ้าย อ๋อ

ทองป่ะ อ่า ไอ้นั่นแหละครับ เออตรงร้านทองเลยเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนั้นน่ะ ก็เลาะๆเส้นนั้นแหละ แต่อยู่ในตลาด ครับ
อ๋อตรงนั้นจะมีเขียง ไม่มี ในตลาดไม่มีแต่ว่า สังเกตยังไงอะพี่ ก็เป็น เป็นซุ้มริมถนนน่ะ มันจะเป็นแผงริม ขาย
ทีมข่าวมุ่งหน้าไปตรวจสอบตามพิกัดที่ได้รับ
ก็พบกับเป้าหมายเป็นร้านขายเนื้อแดดเดียวตามคำบอกเล่า

ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านลักษณะเดียวกันอีกหนึ่งร้าน
ทีมข่าวส่งสายลับลงไปทำทีเป็นคนสอบถามเส้นทาง

จึงทราบว่าเนื้อแดดเดียวที่วางขายอยู่หน้าแผง
นั่นคือเนื้อสุนัขหรือเนื้อสวรรค์
โดยมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท
อกจากนี้แม่ค้ายังเสนอขายเนื้อสุนัขสด
ให้ในราคาที่แพงกว่า หนึ่งพัน บาท
โดยอ้างว่าเนื้อสดมีราคาที่แพงกว่านั้น
เพราะสามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลาย
และสามารถแพ็คแช่แข็งส่งต่างประเทศได้ด้วย
สายลับจึงสวมลอยเป็นในหน้าหาซื้อเนื้อสุนัข

ก่อนที่จะแลกเบอร์โทรศัพท์กันไว้

แต่ได้รับการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง

และไม่มีสำหรับส่งออกแล้ว

ที่เขาไปซื้อเนื้อสวรรค์นั่นน่ะ จ้าที่ครับที่ว่าไอ้ที่ติดต่อซื้อเนื้อครับที่ว่า อ๋อจ้ะ

หยังก่อครับ บ่มีเนาะ บ่มีเด้อจด เนาะ นี่นะบ่ บ่มีบ่ เอาใส่บางเว้นใส่บางเว้นว่าที่ว่ามีเนื้อ
เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร

ขบวนการค้าเนื้อสุนัขรายใหญ่ได้